ไปดูที่จันทบุรีครับคุณผู้ชมมีอุบัติเหตุเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ชนกับกระบะทีนี้รองระดับรองผู้การจังหวัดนะ
จะไปทำงานไปปฏิบัติหน้าที่ผ่านมาพอดี
เห็นคนบาดเจ็บนอนอยู่บนถนน
ท่านรอไม่ได้ท่านลงไปช่วยเหลือด้วยฮะ อุ้ยน่ารัก
จราจรมายังเนี่ยอยู่หน้าโรงพักเนี่ยคนเจ็บเนี่ย
แค่นี้จราจรมีเป็นร้อยอะไรยังไม่มาพี่วะ
นี่แหละครับบรรดาผู้บาดเจ็บสองคนนี้

และนี่คือวินาทีที่เกิดเหตุตอน สิบโมงสี่สิบเอ็ดนาทีช่วงสายนะคุณผู้ชม

ตรงนั้นมันเป็นถนนท่าหลวงบริเวณสี่แยกหน้าหอ
จดหมายเหตุใกล้กับสภ.เมืองจันทบุรีตำบลวัดใหม่ที่จันทบุรีครับ
คุณผู้ชมลองดูว่ามันจะเป็นเหมือนสี่แยกวัดใจ
ก็คือใครมาจากทางไหนเนี่ยต้องกะระยะกันเลยนะ
ต้องระวังกันเอาเองต้องระวังกันเอาเองครับ
เท่าที่ดูเออไม่มีสัญญาณไฟจราจรจริงด้วยฮะ

ชนเข้าไปชนกับมอเตอร์ไซค์สีดำ

ผู้บาดเจ็บเป็นหญิงสาววัยรุ่นสองคนที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมา

ผู้ชายในเครื่องแบบตำรวจมาทราบภายหลังคือพันธุ์ตำรวจเอก
อักขพงศ์สุนทรวิพาทครับ
ท่านเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรี
รองผู้การจังหวัดเลย ใช่แล้วครับท่าน
เนี่ยจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่สพเมืองจันทร์
มาเจอเหตุซึ่งหน้าพอดีเลยท่านรีบลงจากรถไปตรวจสอบ
แล้วก็ให้การช่วยเหลือนี่ลงไปพูดคุยสอบถามอาการของทั้งสองคนที่บาดเจ็บด้วยนะฮะ
แล้วท่านก็วิทยุแจ้งประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี
ให้มาส่งกำลังมาสนับสนุนในที่เกิดเหตุครับ
เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยผู้บาดเจ็บเสียเลือดเยอะด้วยนะฮะ

แล้วช่วงสายรถก็มาเรื่อยมาเรื่อยแบบนั้น

ท่านรองผู้บังคับการเนี่ยก็อยู่อยู่นานเลยนะ

แล้วก็นำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้าไป
แต่ว่าสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้

ให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
โอ้โหแยกใหญ่ขนาดนี้น่าจะมีไฟไฟแดงไฟเขียวซะหน่อยนะ